เข้าสู่ยกที่สองของศึกชิงล้าน
หลังจากมาถ่ายครั้งที่แล้วกลับไปที่บ้านคุณพ่อเสีย

ตอนนี้สภาพจิตใจพี่สุเทพเป็นไงบ้าง

แต่ตาแดงมากเลยนะคะมีน้ำตาด้วยนะคะ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม

ก็คือหนูก็บอกไปเลยว่าคือหนูเป็นคนมีหนี้

ตอนมาเจอกันกับคุณแฟนตอนนั้นคุณโอมีหนี้อยู่เท่าไหร่
ล้านกว่าค่ะ ว้าว
คำว่ารักที่ทางที่เน้นใส่ใจฉัน

ร้องได้ให้ล้าน
ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจ

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

แล้วก็แฟนของไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

เป็นการประชันในเรื่องของความแม่นยำนะครับ
ของเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ

เราจะมีนักสู้ถึงสองคนที่จะขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ส่วนผู้ที่พลาดพลั้งนะครับเราก็มีเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไปทุกคนนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าดีกว่านั้นเลยนะครับร้องไปจนครบนะครับ
ถึงยกที่สิบถูกต้องทั้งหมดทั้งสองท่านรับไปเลยนะครับ
คนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาท
เข้าสู่ยกที่สองของศึกชิงล้านระหว่างคุณโอนักสู้มุมแดง
พยาบาลสาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้ที่เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน
พบกับคุณสุเทพจากมุมน้ำเงินพ่อค้าข้าวโพดคนขยัน
ผู้ที่ทำทุกวันเพื่อพ่อแม่การดวนเพลงในยกนี้จะเป็นอย่างไร

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงร้านนะครับ
นักสู้ทั้งสองท่านนี้ก็ผ่านยกที่หนึ่งไปด้วยกัน
อย่างเรียกว่าเรียบร้อยดีทั้งสองท่านเลย
มีเงินสะสมหนึ่งหมื่นบาทด้วยกันไปแล้วนะครับ
วันนี้แน่นอนฝั่งคุณโอก็มากับหวานใจคนสนิท
นี่เรียกว่าหวานใจคนสนิทได้ไหมคะคุณโอ
เรียกว่าคู่ชีวิตดีกว่าค่ะ
ที่เรียกว่ามา มาจุดประกายสร้างความหวังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณโออีกครั้งหนึ่ง นะ
วันนี้มากับสามีนะคุณแจ๊คนะคะสวัสดีนะคะคุณแจ๊คครับ
ส่วนคุณสุเทพนะครับวันนี้มากับใครบ้างครับคุณสุเทพ

พี่สาวนะครับคุณน้องหลานก็คือคุณสาธิตนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ

คุณโอค่ะให้กำลังใจคุณสุเทพหน่อยไหม
ก็หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่แป๊ะหรือว่าพี่สุเทพนะคะ

เชิญคุณโอไป เดี๋ยวให้คุณโอไปนั่ง
คุณสุเทพจากมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายประเดิมศึกในยกที่สอง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุเทพ นามสกุลบุญบานุษชื่อเล่นชื่อแป๊ะ อายุ สี่สิบสาม ปี
อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
นักสู้ชีวิตชาวสุพรรณคนนี้มีชื่อว่าพี่สุเทพ
ชีวิตของพี่สุเทพเริ่มต้นตอนตีสามของทุกวัน
ทุกๆวันผมก็จะตื่นตั้งตีสามครับ
ตื่นมาผมก็จะทำกับข้าวให้เตี๋ยกับแม่ครับ
ทำกับข้าวเสร็จผมก็จะเตรียมตัวอาบน้ำ

ทุกๆวันผมก็จะขับสามล้อไปอะครับ
ห่างจากบางลี่ไปประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ
พอซื้อเสร็จแล้วผมก็จะขี่ซาเล้งกลับมาบังลี่
ทุกวันนี้ผมก็จะขายข้าวโพดต้มตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ
ถ้าขายดีก็อยู่ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ
แต่บางวันขายไม่ดีก็อาจจะอยู่ยันเย็นเลยครับ
พอระหว่างต้มนะครับ มันก็ต้องมีการใส่ฟืนนะครับ
บางทีฟืนมันชื้นมั่งอะไรมั่งเวลาหน้าฝนอะไร
ครับควันมันก็จะเข้าตามาประมาณ ยี่สิบ ปีตา
มันก็จะมีผลที่ว่ามันก็จะเริ่มแดงมั่งอะไรมั่ง
นี้ครับ นี่คือเตี่ยผมครับ ชื่อเตี่ยทองครับ
แต่ตอนนี้ก็ปกติดีแล้วรักษาหายดีแล้ว

ก็เวลาไปค้าขายก็ห่วงก็เขาอยู่บ้านลำพังอะครับ

เพราะว่าเราก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูเขา
นอกจากอาชีพขายข้าวโพดต้มแล้วพี่สุเทพยังมีอีกอาชีพหนึ่งนั่นก็คือการเลี้ยงปลาดุกเพื่อเอาไปขาย
การเลี้ยงปลาแต่ละครั้งจะต้องลงทุนซื้อพันธุ์ปลาครั้งละประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ค่าอาหารรายวันอีกต่างหาก
ที่ผ่านมาพี่สุเทพไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยจนกระทั่งวันหนึ่ง
ก็มาเกิดปัญหาตอนที่ว่าเกิดโรคโควิดอะครับก็ทางรัฐบาลก็ประกาศห้ามออกจากบ้านเวลานั้นเวลา
พ่อค้าก็จะไปไปไปส่งที่จังหวัดต่างๆ ก็ไปไม่ได้ครับเพราะว่ากลับมาไม่ทัน
จะทำให้ไม่มีพ่อค้ามาซื้อปลาผมเลยอะ
ผมก็เลยเลยต้องเลี้ยงเอื้อนไปอีกประมาณสองเดือน
ครับค่าอาหารก็วันละประมาณ สองพัน นะครับ
โควิดซาก็แค่พ่อค้าที่รู้จักกันนะให้มาช่วยซื้อไป
จากโลละสี่สิบก็เหลือโลละยี่สิบอะครับ ทุนในบ้านก็ร่อยหรอไปอะครับ
ที่เคยเอามาลงทุนมันก็ขายได้มามันก็เหมือนจะหมดทุนนะครับ
พอลงทุนไปเยอะแล้วขายได้น้อยอะครับ ตอนนี้ในบ่อปลาก็ไม่มีปลาเลยอะครับ
คิดว่าจะเอาที่ไปจำนองก็ยังคิดว่ามีความหวังกับรายการร้องได้ให้ล้านอยู่ครับ
อยากจะมาร้องก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ครับ
ไม่อยากเอาที่เข้าธนาคารครับผม สู้ครับ
ครั้งที่แล้วเราก็ดูภาพชีวิตว่าคุณพี่สุเทพมีคุณพ่อที่ไม่สบายนอนติดเตียงอยู่
ใช่ครับ แล้วหลังจากมาถ่ายครั้งที่แล้วกลับไปที่บ้านคุณพ่อเสีย
ครับอาทิตย์กว่ากลับบ้านไปอาทิตย์กว่ากว่าครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้สภาพจิตใจพี่สุเทพเป็นไงบ้าง ครับผม
ไม่เป็นไรครับได้อยู่ครับ แต่ตาแดงมากเลยนะคะมีน้ำตาด้วยนะคะ
คุณพ่อณวันที่เสียได้คุยอะไรกันไหมคะพี่สุเทพ
ก็วันนั้นก็เหมือนแกจะ หมดอายุไขของแกครับ
แกก็พอพี่สาวมาเที่ยวบ้านพอลูกมาครบแกก็นอนหลับไปครับ
รอจนลูกหลานมาครบหมดเลย ก็เรียกว่าท่านก็ได้จากไปโดยสงบ ครับ
ค่ะนะฮะ พี่น้องบรรยากาศวันนั้นเป็นไงคะที่บ้าน
หนูนัดกับสุเทพไว้ลงเรือตอนเย็นห้าโมง
สัญญาณมันบอกในใจว่าเนี่ยใช่แล้วเนี่ยกำลังจะไป
แล้วพี่หนูก็บอกว่าเตี้ยเตี้ยต้องทำใจดีนะ
เตี้ยกำลังจะจากพวกเราไป พี่น้องคุยกับเตี๋ยว่าอย่างนี้ใช่ค่ะค่ะ
แล้วเตี๋ยพุทธโธนะเตี๋ยนึกถึงบุญที่เตี๋ยเคยทำทุกอย่างที่เตี๋ยเคยทำและเตี๋ยเคยบวช
แล้วก็หนูก็สวดมนต์ให้เปียฟัง

แล้วก็บอกว่าเตียหนูรักเตียนะ แล้วก็เขาก็จะมีอาการเหมือนแบบ เหมือนคบฟันกันอะ แล้วก็จากเลย ค่ะ นะ เป็นการสูญเสียของบุคคลอันเป็นที่รัก ก็ ค่ะ
มีพบย่อมมีจากแต่ว่าจากแบบไม่ทรมานก็เป็นเรื่องที่
เรื่องดีครับ นะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะทีนี้เอาล่ะคนไปเนี่ยแน่นอน
เขาว่ากันว่าสบายแล้ว เหลือกันแต่คนอยู่ ครับเหลือแต่คนอยู่ครับ
ใช่ค่ะคนอยู่นี่เป็นยังไงมั่งเห็นบอกว่าเลี้ยงปลา
แล้วมีปัญหาปลาที่เลี้ยงปลาอะไรคะพี่?
ก็ที่บ้านก็มีปลาดุกกับปลานินนะครับ ก็มีอยู่สองบ่อครับ ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ดีประสบปัญหาล่ะคะเกิดอะไรขึ้นคะพี่ฮะ
เป็นช่วงโควิดนะครับ รัฐบาลประกาศว่าต้องให้กลับบ้าน
ออกจากบ้านกี่โมงกลับออกนะให้ได้กี่โมงอะไรอย่างนี้
แรกช่วงเคอร์ฟิลล์ ช่วงนั่นนะครับเรียกอย่างนั้นนะครับ
แสดงว่ามันก็มีปัญหากับระบบวงจรที่เราใช้ชีวิตอยู่ในการเลี้ยงปลา
ปลาเรามันก็จะมีเป็นรอบอย่างนี้เหรอคะพี่พอถึงช่วงเวลาจับได้มันดันตรงกับช่วงโควิด ตรงตรงช่วงนั้นพอดี

เอาไปปั่น ไปปั้นให้ละเอียดนะครับแล้วก็ครับไปช่วงปลาใหญ่แล้วไงเป็นแสนเป็นแสน ก็ประคองไว้ไม่ให้มันผอมแค่นั้นเอง เนี่ยประคองไว้ แล้วพอถึงช่วงเวลาที่มันขายได้แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะมันขายได้ไม่ตรงราคา ก็มันก็ยังไงนี่เองก็ยังตลาดมันก็ยังไม่เปิดกว้างอะครับมันก็เหมือนคล้ายๆว่าไปแค้นเขาให้มาจับบอกว่าเราทนไม่ไหวแล้วอะไรมันนานเกินแล้วอะไรแล้ว ก็ไม่ได้ตามแล้วครับตอนก่อนเคอร์ฟิวมันอยู่ประมาณสี่สิบบาท แค้นขายเขาไปยี่สิบ ราคาก็ไม่ได้ตามเป้า แล้วตอนที่ขายไปได้ขายเท่าไหร่ฮะ

ต้องการเงินทุนสี่หมื่นครับผม ไปซื้อพันธุ์ปลาครับ ได้ครับหนึ่งล้านเลยก็ได้นะครับคุณ สุเทพเรามีให้สูงสุดถ้าทำได้นะครับถึงยกที่สิบร้อง ครับ ผมครับ
น่าจะได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจ
นะครับเรามีตัวช่วยให้นะครับคุณสุเทพ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้
กลางคืนก็เพ้อฝัน

เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจนมาพบแก้วตา
แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา
เหมือนใจรู้ว่าคนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน

ไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีขิงกอกรอกไข่
ถ้าหากเธอยินดีจะพี่หมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ
รับรักจากชายอย่างฉันเก่าเก็บแค่ไหน
แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนักมาหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกิ้งกอกรอกใคร
ถ้าหากเธอยินดีจะพี่หมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกั

เรียกได้ว่าร้องไปแบบสไตล์ร้องได้ให้ล้าน
คือเน้นที่เนื้อเพลง

ว่าเนื้อเป็นไงคะเนื้อเป็นไงคะ

นะครับเพลงของคุณแจ็คธนพลนะครับคนแบกรักก็จบลงไปแล้วนะครับ
ค่อนข้างที่จะเรียกว่าตั้งใจร้องมาก
ทีนี้เป็นตาของคุณโอนะคะมาเชิญคุณโอบนเวทีค่ะ

มีรอยยิ้มหลังจบเพลงแบบนี้
คิดว่าสัญญาที่ให้กับพี่สาวไว้ว่าจะร้องให้ได้
น่าจะสำเร็จแล้วล่ะครับ
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีนี้
ช่วงหน้ามาฟังเสียงของคุณโอกันครับร้อง
โอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริมา นามสกุลธานีกุล
อายุ สามสิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อโอ
ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ปฏิบัติหน้าที่ที่เรือนจำกลางระยองค่ะ
นักสู้ของเราในวันนี้
ชีวิตของเธอต้องเข้าและออกเรือนจำเป็นประจำทุกวัน
เพราะเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ปฏิบัติหน้าที่สถานพยาบาลเรือนจำกลางจังหวัดระยอง
หน้าที่ที่รับผิดชอบภายในเรือนจำก็จะดูแลผู้ต้องขัง
ทั้งเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขัง
การรักษาการฟื้นฟูรวมถึงการที่ป้องกันเรื่องของโรค
เรือนจำกลางระยองนะครับเป็นเรือนจำ super maximum
ในห้าแห่งของกรมราชทัณฑ์
มีภารกิจหน้าที่ในการควบคุมพี่น้องผู้ต้องขัง
ที่มีโทษสูงถึงตลอดชีวิต
เราก็เป็นเรือนจำที่มีโปรแกรมในการปฏิบัติ
มีเจ้าที่ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาผู้ต้องขัง

การเจ็บป่วยเขาก็ต้องหวังพึ่งพิงจากคุณพยาบาล
เป็นบุคลากรที่ผู้ต้องขังทุกคนให้ความรักให้การนับถือ
ภายในเราเรียกกันทุกคนนะว่าคุณหมอ
หมอโอกับผู้ต้องขังเขาก็เป็นที่รักพูดคุยกันได้
ในยามทำงานเขาก็ทำงานในหน้าที่พยาบาลเขา
ทั้งในการดูแลรักษาในการเชื่อมประสานงาน
ทั้งกับโรงพยาบาลภายนอกเพราะเราต้องประสานงานภายนอกด้วย
ในความคิดของหนูคือทุกคนคือคนไข้ของหนูหมด
ทุกคนคือคนไข้ที่ต้องได้รับการรักษา
ถ้าเขาป่วยเรายินดีที่จะรักษาเขาตลอด
เพราะจะไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะว่า
คนนี้คือผู้ต้องขังคนนี้คือคนป่วยข้างนอก ถึงแม้ว่าภายนอกคุณพยาบาลโอจะดูเป็น
คนร่าเริงสดใสเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแต่ที่แท้จริงแล้วเธอมีอดีตที่น่าเศร้าและกลายเป็นคนที่มีหนี้สินจำนวนกว่าหกล้านบาทภายในคืนเดียว ในอดีตค่ะหนูเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่ง

วันนั้นแฟนเขาไปคุยเรื่องงาน

อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านที่หมู่บ้านที่หนูซื้อ
แล้วเขาขับรถชนเสาของกรมโยธา
แล้วพลิกคว่ำลงในคลอง
รถเนี่ยค่ะก็คือทำประกันชั้นหนึ่งไว้อยู่แล้ว

ทางนิติวิทยาศาสตร์แจ้งว่า

โดยปกติแล้วก็คือถ้าเกินหนึ่งร้อย

กลับกลายเป็นว่าแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเกิน

นอกจากจะมีหนี้สินเรื่องรถ
ที่ต้องชำระประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทแล้ว
หนี้สินเรื่องบ้านก็ตามเข้ามา

ตอนนี้ก็ประมาณหกล้านกว่าค่ะ
รู้สึกชีวิตไม่รู้ว่าจะสู้ได้ขนาดไหนอะค่ะ
เพราะด้วยความที่พ่อแม่หนูไม่ใช่คนรวย

ได้เจอกับคนที่ทำให้เธอมีรอยยิ้มขึ้นมาได้
ตอนนั้นหนูก็คือจมกับภาระหนี้สิน

จนหนูมาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์

ก็เท่าที่อยู่ด้วยกันมาผมก็

ตอนที่เราเจอกันกับคุณสามีนะ

เข้าใจว่าหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เกิดจาก
ตัวเขาค่ะตอนเขามาจีบพอบอกงี้คิดว่าเขาจะหนีไหมคะก็คิดว่าไม่มีใครรับได้อะค่ะ
แต่สุดท้ายเขาก็รับได้ใช่ค่ะเพราะว่านี่มันเยอะเกิน
งั้นเอาเรื่องรถก่อนเป็นยังไงคะคุณโอ

ตอนนั้น สี่แสนแปดก็หนักอยู่นะสำหรับผู้หญิงคุณป่า
ใช่ค่ะพอหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เขาบอกว่ามีสามเงื่อนไขหลักที่ไม่จ่าย
คือคนส่วนมากก็จะไม่รู้ก็คือหนูเป็นหนึ่งในนั้น
อันนี้ฟังนะคุณผู้ชมได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ค่ะเงื่อนไขแรกก็คือกรณีที่ว่ามีแอลกอฮอล์เกินห้าสิบ
ผู้ขับมีแอลกอฮอล์ในเลือดเกินห้าสิบมิลลิกรัม
ก็คือกรณีที่เราไปฆ่าเขาหรือว่าฆ่าโดยเจตนาค่ะ อ่า
ประเด็นที่สามคือเราฆ่าตัวเอง โดยที่ไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุ ค่ะ

เขาจะจ่ายเฉพาะค่าพรบกับค่าสินไหมแค่นั้น ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่าพรบกับค่าสินใหม่เต็มที่ก็ไม่เกินห้าหมื่น
ที่เหลือก็คือคุณต้องส่งกุญแจผีทั้งหมด
ก็คือถ้าเราเหลือหนี้เท่าไหร่เนี่ยค่ะเราต้องส่งทั้งหมดเลย
ก็หลังจากที่พอผลชนะสูตรออกมาปุ๊บ
ซากรถที่เขาไปขายอะค่ะก็ปกติเขาก็จะมีการเกงของเขาอยู่แล้วไง
กลับกลายเป็นว่าขายซากรถได้แค่ เจ็ดหมื่น
สอง โอ้โห ทำไมได้น้อยจังอะ ได้น้อยมากค่ะ
ทั้งที่สภาพรถคือแค่หลังคายุบสภาพที่เห็นนะคะ
เห็นบอกในชั่วข้ามคืนมีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะคุณโอ

รถด้วย รถก็สี่แสนกว่าแน่นอน ต้องผ่อนผ่อนกุญแจ ใช่ค่ะรวมรถ แล้วก็ที่เหลือเป็น
ตอนมาเจอกันกับคุณแฟนตอนนั้นคุณโอมีหนี้อยู่เท่าไหร่

เดี๋ยวอยากคุยด้วยแต่เดี๋ยวให้ร้องเพลงหน่อยดีกว่า
ก็ก่อนที่จะเข้ายกสองเดี๋ยวให้คุณโอบอกทางบ้าน
ว่ามารายการของเรานะครับต้องการเงินทุนเท่าไหร่

ที่มารายการร้องได้ให้ล้านนะคะต้องการเงินทุนทั้งหมดประมาณสองแสนค่ะ

แล้วก็ใช้เรื่องของดอกที่เป็นทั้งรถแล้วก็ทั้งบ้านค่ะ
ก็มีมอบให้สูงสุดอย่างที่บอกนะครับหนึ่งล้านบาทถ้าทำได้นะครับ
ก็ขอให้โชคดีนะครับคุณโอค่ะอินโทรนะครับยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทของคุณโอมาเลยครับ

เขียนด้วยใจลดด้วยน้ำตาค่ะของพี่หญิงทิติการค่ะ ค่ะ

ก็คงทราบกันอยู่แล้วนะครับเรามีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้าน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

ไม่ใช้ทั้งคู่เลยนะครับก็ขอให้ผ่านยกนี้ไปได้ด้วยกันทั้งคู่เลยขอให้โชคดีนะครับคุณโอ ขอบคุณค่ะ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ผ่านคืนวันก็ยังฝังตรึงเสมอ
หมึกชัดขึ้นทุกวัน
คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอ

เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา
ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตา
แค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆ
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องคนเช้าค่ำ
น้องร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ

ตา

อยากจะรักคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งคำ

ไม่มีอะไรอีก

ยนลงใจฉัน ต้องใช้กี่ล้าน
หยดน้ำตาลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆ
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลงจะยังคงร้องคนเศร้าคำ
น้องร้องไห้ลบคำหนึ่งคำนี้ด้วยน้ำตา
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำนี้ด้วยน้ำตา เรียบร้อย หวานหวาน หวานหวาน
หวานค่ะก็จบไปแล้วนะครับทั้งสองท่านในยกที่สองนี้นะ
ของคุณโอนะครับเพลงของคุณหญิงธิติการเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตา
ก็มาดูกันสิว่าจะผ่านยกที่สองนี้ไปด้วยกัน

ครับ
หวานหยดเหมือนเดิมครับกับเพลงเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตา
จากคุณโอแต่หลังจบเพลงนี้จะมีฝ่ายไหนต้องเสียน้ำตาหรือไม่
ฟังผลกันในช่วงหน้าครับร้องได้ให้ล้าน
กรักมานานมานานแสนนานเต็มที่อ้าง
วางเดียวได้อย่างนี้
เอาละครับตอนนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับ
เรามาดูซิว่าทั้งสองท่านนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีทั้งคู่หรือไม่

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสุเทพและคุณโอร้องได้

ที่เป็นทั้งรถแล้วก็ทั้งบ้านค่ะ ยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทคุณสุเทพและคุณโอ ร้อง

ร้องได้ทั้งคู่ค่ะสะสมเงินทุนร่วมกันในยกนี้ค่ะ

ไม่ถนัดนะฮะแต่ก็ยังร้องผ่านมาได้
ในรอบนี้เดี๋ยวเป๊กจะให้คุณสุเทพร้องก่อน
เพราะว่าชอบในลีลาการเทโค้งของคุณสุเทพมาก เดี๋ยวเราก็
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเพลงหน้านี่จะแหม่ได้เทโค้งหรือเปล่า

ให้คุณโอไปนั่งส่งสายตากับคุณแจ็คทางด้านล่าง
ไปสร้างความหวานกันข้างล่างต่อเชิญเลยครับ
คุณสุเทพจากมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายประเดิมศึกในยกที่สาม
หมื่นนี่ได้ประมาณกี่ตัวครับลูกปลาเนี่ย
น่าจะตัวละห้าสิบสตางค์ ก็ได้สี่หมื่นตัวเหรอฮะ

แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเอาปลามาให้เราครบไม่ครบ
เขาใช้กิโลชั่งอะครับว่าในหนึ่งพันตัวนี้ได้กี่ขีด
สมมุติว่าใน หนึ่งพัน ตัวเนี้ยมันได้สองขีด
เขาก็จะให้ประมาณสองขีดสองขีดสองขีดอย่างนี้ครับ
ก็หนึ่งพันตัวครับแล้วก็ใส่รังมาให้

ไม่ได้ครับก็ซื้อความเชื่อใจนะครับ
เรามาเริ่มยกที่สามกันเลย นะครับ ค่ะ
ยกที่สามนี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณสุเทพมาเลยครับ
มาในแนวสนุกสนานกันบ้างนะครับ

ค่ะ เพราะผมชอบร้องเพลงงานวัดครับ จิตอาสาครับ จดหมายผิด ค่ะ จังหวะแบบเนาะจังหวะแบบลำวงเนาะ เพลงอะไรคะคุณสุเทพ
เรามีตัวช่วยให้อยู่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

ยกที่สามนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ยังไม่ใช้กันไม่เป็นไรนะครับ

ขับให้ตรงเส้นทาง

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์
จ่าหน้าซองถึงพี่สอดส่องสีนี่ไม่ใช่ใคร
พี่จำแน่นอนว่าบังออนส่งถึงพี่ชาย

ดูข้างในตายตายจดหมายผิดซอง
เนื้อความจดหมายน้องเขียนบรรยายถึงชายคนอื่น
บอกว่าทนขมขื่นพี่กำพี่กืนน้ำตาไหลนอง
เจ้าใช้ถ้อยคำที่หวานรำสำนวนร้อยกอง
พี่อ่านแล้วพับใส่ซองน้องมีคู่จองหลายคน
น้องมีคู่จองหลายคน
สองนั้นเป็นของพี่สองนั้นเป็นของพี่
แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร
บอกพี่หน่อยได้ไหมเธอเขียนถึงใครกันหนอชอบกล
ได้อ่านสำนวนจ๊ะจ๋ารู้ไหมน้ำตาของพี่จะร่น
ยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทน
โทคนเราไม่น่าร้ายใจ พี่แสนอาลัย
ตอบจดหมายส่งให้น้องคืน
หากแม้นเจ้ามีชายอื่นเจ้าอย่ามาฟื้นบอกรักพี่ชาย
ให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร
พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซอง
ช้ำใจเพราะจดหมายผิดซอง
สองนั้นเป็นของพี่สองนั้นเป็นของพี่
แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร
บอกพี่หน่อยได้ไหมเธอเขียนถึงใคร
กันหนอชอบกล ได้อ่านสำนวนจ้าจ้า
รู้ไหมน้ำตาของพี่จะหล่นยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทน
โทคนละไม่น่าลายใจ พี่แสนอาลัย
รีบตอบจดหมายส่งให้น้องคืน
หากแม้นเจ้ามีชายอื่นเจ้าอย่ามาฟื้นบอกรักพี่ชาย
ให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร
พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซอง
ช้ำใจพอจดหมายผิดซอง แม่ แฟนคลับ นี่ ก็เรียกได้ว่า ยัง
คงรักษาสไตล์เอาไว้นะฮะ สงสารกองเชียร์ด้วยนะฮะ
กองเชียร์นี่แทบเรียกหาออกซิเจนเลยนะ หายใจไม่ทันเลย
กลัวร้องผิดนะคะเชียร์คุณสุเทพอยู่ จดหมายผิดซองนะครับ
มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะฮะ จดหมายผิดซองไม่เป็นไร
แต่ เนื้ออย่าผิด เนื้ออย่าผิดเราก็ยังคงจะต้องเก็บ อย่าร้องผิดคำก็แล้วกัน ค่ะร้องผิดอะแย่เลย
ความรู้สึกนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าต้องรอให้คุณโอขึ้นมาร้องยกที่สาม
ความรู้สึกใจหายเนี่ยเหรอคะต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ ใจหาย
คุณสุเทพเองน่าจะกดดันที่สุดนะครับเพราะต้องรอครับผม
คราวหน้านะฮะคุณโอมาร้องยกที่สามจบแล้วถึงจะเฉลยพร้อมกัน
กลับมาเชียร์ทั้งสองท่านนี้นะครับได้ใหม่เลยนะครับทั้งคุณโอและคุณสุเทพนะครับ
ซิว่าจะไปได้ไกลจนถึงยกที่สิบรับคนละหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราได้หรือไม่นะครับ
ก็ได้ที่นี่ที่เดียวครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะ
เกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะคุณผู้ชมชีวิตไม่แน่ไม่นอน
แต่ถ้าเรามีหมอนเรานอนแน่ๆค่ะ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเรา

ถึงเพลงเมื่อกี้นี้จะดูติดขัดแต่ผมก็มั่นใจว่าร้องถูกครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
เราจะเข้าสู่เงินล้านด้วยกันนะคะพี่สุเทพสู้ๆค่ะ

หนี้สินเรื่องบ้านเท่าไหร่คุณโอค่ะ

ทั้งบ้านทั้งรถคุณโอต้องผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่

เงินเดือนหมื่นห้า หมื่นห้า บอกอายก็ได้
ป้าเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาอยู่เกาะพะงันนี่ สิบหก ปีแล้วค่ะ
ครอบครัวของป้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
ครอบครัวของป้าเจอวิบากกรรมมาตั้งแต่ปีห้า

เริ่มจากลูกสาวอ้อมป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
หมดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นแสนค่ะ

ลูกจะทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด
เดี๋ยวแม่ได้ไปอยู่ด้วยกันนะแม่นะ
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน